มีเรื่องให้หุดหงิดใจสำหรับพี่แอนมิดชัยนะ
ที่บอกว่าเป็นบอลลีวูดมโนบ้างล่ะ

มาคราวนี้ค่ะมาพร้อมหลักฐานยืนยัน

ฉันมีสังกัดจริงนะคะ
ไม่ได้ว่าเออเป็นโลกสวยมองเป็นเรื่องตลก
หลายคนที่แบบเมาส์มอยเธอว่าแบบของปลอมนะคะ

ถึงขั้นว่ามะกอกสามตระก้าปลาไม่โดน

เมาส์ขาลืมเมาส์มอยกันไปนะคะ
เป็นบริษัทชื่อดังของอเมริกานะเซ็นโชว์ต่อหน้าสื่อเลยดูอย่างนี้นะฮะ
เห็นว่าจะมีซิงเกิลออกมาให้ได้ฟังกันเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะจ๊

ส่วนเรื่องเสียใจไหมที่โดนเมาส์เนี่ยไปฟังด้วยเช่นกันค่ะ
ไม่เสียใจคือเราเรามองว่ามันเป็นมุมมองของคนเนาะ
เห็นคาตากันไปเลย เซ็นให้เห็นคาตาคุณลาจีฟหรือนักแสดง
ทุกคนล้วนเป็นของจริงเรามโนปั้นแต่งไม่ได้
กับกระแสแอนก็ ดีใจที่มีหลายคนนึกถึง
อย่างน้อยเราก็ได้ทำให้ประเทศไทยของเราเป็นแหล่งเงินแหล่งทองที่อย่างน้อย
เรายังเปิดตลาดทำยังไงก็ได้ให้บอลลีวูดเข้ามา
เพื่อถ่ายทำในบ้านเราให้มากที่สุด
ก็เห็นด้วยกับคุณแอนนะคะเอาใจช่วยค่ะ
จริงลุคเขาเนี่ยก็คือคือจริงฝรั่งเนี่ยเขาชอบหุ่นอวบอันเนาะ
นะคะแล้วก็คืองานบอลลีวูดก็มีงานโกอินเตอร์